คุณผู้ชมครับวันศุกร์แบบนี้อยากจะมีอะไรที่มันเฮฮาเนี่ยเราก็เล่ากันไปนะครับ
แต่บางเรื่องบางราวเราก็ต้องเล่าถึงเรื่องของความอาถรรพ์กันบ้าง
เพราะว่าพอไปเจอแล้วเนี่ยนะมัน ฟังแล้วขนลุกขนพองจริงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ที่เขาเล่ากันมาที่จังหวัดอ่างทองไปเจอกับเรื่องราวอาถรรพ์นี้
เดี๋ยวจะพาไปดูสถานที่ก่อนว่ามันชวนขนหัวลุกขนาดไหนครับ
โอ้โห แม่ยังก็ดูหนังผี เป็นไงน่ากลัวไหม อืม

โบสถ์ร้างแห่งวัดหนองเต่าที่ตั้งอยู่ตำบลบางพลับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองครับ
เป็นโบสถร้างนะที่ก่อด้วยอิดสภาพหลังคามันซุดโทรมจริง
จะถล่มไม่ถล่มแหล่แล้วมีต้นมงต้นไม้เนี่ยนะครับปกคลุมอยู่แบบนี้

ไอ้กลางวันก็พอมองได้กลางคืนแล้วไม่เอาด้วยคนล่ะครับ

แล้วด้านในนะเขาบอกว่ามีรูปปั้นเต่าขนาดใหญ่เดี๋ยวจะได้เห็นกัน
รูปปั้นเต่าเนี่ยเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เขียนเอาไว้บนกระดองเต่าด้วย
แล้วก็ด้านข้างกันมีพระพุทธรูปเป็นรูปปั้นเก่าแก่ประดิษฐานอยู่
เขาว่าอายุของโบสถ์เนี่ยนะครับคาดว่าจะมีอายุราวๆสักร้อยปีขึ้นไปนะ
เนี่ยดูเต่าที่ผมเล่าให้ฟัง

ส่วนนี้คือพระพุทธรูปที่ผมบอก ค่ะ

ดูจากศิลปะไม่ค่อยคุ้นตานะคะ

ชาวบ้านเขารู้จักก็คือลุงบุญชู

ชาวบ้านในพื้นที่ก็เล่าว่าเนี่ยนะมันมีเรื่องราวอาถรรพ์เกิดขึ้น

เขาอยู่พื้นที่ตรงนี้เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณลุงเขาเช่าพื้นที่วัดหนองเต่าเอาไว้เพื่อปลูกบ้านและทำสวนผลไม้

เขาเจอมากับตัวเองเลย

ไปลองฟังจากเสียงปากของคุณลุงเขาเลยครับ
ได้ยินเสียงละนาดอีกเลยก็หันมามองดู หันมามอง
ก็เห็นนางลำอยู่ นางลำยืนลำอยู่ ยืนฟ้อนลำอยู่ข้างๆโบสถ์ พอสักพักมันก็หายเข้าไป ในโบสถ์

หันไปมองเจอนางรำสักพักหายเข้าไปในโบสถ์

ก็พูดแล้วเตือนแล้วบอกว่าตอนกลางคืนนะอย่าหันไปมองที่โบสถ์นี้
อย่าเลยห้ามเด็ดขาดและยิ่งถ้าได้ยินเสียงดนตรีไทย
เช่นเสียงปีภาษอะไรแบบนี้มาบันเลงยามค่ำคืนแล้วก็
อย่าเข้าไปนะอย่าหันไปมองด้วยซ้ำ

แต่คนเรายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ
นั่นน่ะสิคุณลุงบุญชูในยุคนั้นสมัยนั้นพอได้ยินเสียง

แล้วแกเจอกับหญิงสาวที่แต่งกายด้วยชุดไทยจำนวน ห้าถึงหก คนหรือเปล่า
เรียกว่าคนได้ไหมไม่รู้เหมือนกันล่ะ

แล้วสักพักหายเข้าไปในโบสถ์ร้าง
ลุงบุญชูแกก็จำตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เลย
ก็มาเล่าให้กับชาวบ้านแถวนี้เขาฟัง
เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะ
พอเรื่องราวแบบนี้ได้ทำการเล่าโดยตลอดข่าวเชื่อว่าอีกไม่กี่วัน
คนก็จะแห่ไปเที่ยวที่นี่กันเพราะว่า

อย่าไปกลางคืนแล้วกันไปกลางวันแหละดีที่สุด

ก็ได้ กลางวันได้เหรอ ได้ แต่อย่าหายเข้าไปในโบสถ์แล้วกัน
ดิฉันน่ะเหรอ อ๋อที่นางรำที่เห็นนี่คุณเหรอ ไม่หายเข้าไปในโบสถ์ค่ะหายวิ่งหายไปเลยอะค่ะ

มันเป็นเรื่องของความเชื่อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊